ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าหน่อยนะฮะกรณีสารวัตกาลคลุมคลั่งใช้
ปืนกราดยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ตอบโต้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไประงับเหตุนะครับ
สุดท้ายถูกยิงบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะแพทย์ชนสูตรพบสารเสพติดประเภทกัญชาในเลือดนะฮะ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเพราะเสียเลือดมากจากกระสุนทะลุเข้าช่องท้องแล้วก็ปอดนะครับ
หลังจากตำรวจคอมมานโดและตำรวจอรินทราชสองหกเปิดปฏิบัติการสยบสารวัตรคลั่งเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้
จนพันตำรวจโทกิติการหรือสารวัตรการตำรวจสังกัดศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ถูกยิงต้องกระโดดทะลุกระจกบานเกล็ดตกลงมาจากชั้นสอง ไปนอนสิ้นฤทธิ์อยู่ที่พื้นใต้ต้นกัญชาที่เขาปลูกไว้
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลนะครับหลังพบว่าสารวัตรการถูกยิงเข้าที่จุดสำคัญหลายจุด
หนึ่งในนั้นก็คือใต้ลิ้นปี่ด้านซ้ายนะครับก่อนที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะออกมายืนยันกับสื่อมวลชนว่าสารวัตรการเสียชีวิตแล้วเมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าผลการชนะสูตรศพยืนยันว่าเสียชีวิตเพราะเสียเลือดมีอาการตกเลือดในช่องท้องกระสุนทะลุช่องท้องและปอด และจุดที่กระสุนเข้าหลักๆเป็นช่วงหน้าอกลงไปมีรอยกระสุนหลายนัดถากตามร่างกายของสารวัตรการ ต้องรอการตรวจวิถีกระสุนจึงจะยืนยันได้ว่าถูกยิงกี่นัด ส่วนผลตรวจเลือดพบสารเสพติดประเภทกัญชานะครับต้องรอให้แพทย์ตรวจอย่างละเอียด
ส่วนสาเหตุที่สารวัตรการคลุมคลั่งและก่อเหตุมาจากปัญหาอาการป่วยทางจิตเวชเข้าขั้นรุนแรงและต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาจนวันเกิดเหตุ ต้นสังกัดนำแพทย์มารับตัวประกอบกับมีความเครียดสะสมจากปัญหาครอบครัวมาก่อน จึงเป็นแรงกระตุ้นให้สารวัตรการคลุมคลั่ง พร้อมยืนยันว่าตำรวจไม่มีเจตนาเข้าไปหวังเอาชีวิตแต่ปฏิบัติไปตามยุทธวิธีทุกอย่าง เช่นชุดล่วง
ปกรณ์ระงับเหตุ ปืนไฟฟ้ากระสุนยางและการยิงแก๊สน้ำตา ส่วนการที่พี่ชายของสารวัตรการติดใจสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการปะทะกับชุดจับกุม ทางแพทย์ชนสูตรชี้แจงทำความเข้าใจแล้วยืนยันได้ว่าตำรวจพยายามเจรจาจนถึงขั้นสุดท้าย จึงต้องตัดสินใจปฏิบัติการ
เรื่องจิตแพทย์มีการให้ความเห็น
แล้วเนี่ยถ้าถ้าเผื่อเราเจอในลักษณะที่มีมีสาร
ขอขอให้ชัดเจนแล้วให้ทางทางตลแถลงเป็นเป็นเป็นน้อง
น้องจะเห็นเลยว่ามันมันมีเหตุปัจจัยที่ทำไมเขาถึงต้องต้องเข้า
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าหลังจากนี้จะหารือเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบรวมถึงครอบครัวสารวัตรการนะครับเพราะมองว่าเขาเคยสร้างคุณงามความดีมาตลอดรับราชการ
สำหรับร่างของสารวัตกาลนะครับญาติและครอบครัวจะนำไปตั้งสวดพระอภิษฐรรม
ที่วัดสุทธิสะอาดย่านคลองสำวานะครับ
โดยมีกำหนดการสวดหนึ่งคืนก่อนทำพิธีชาปนกิจ
และนำกระดูกกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้คุณชิวภูริพัฒน์ไปที่บ้านพักสารวัตกาลนะครับ
พบเจ้าหน้าที่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและทีมเยียวยาจิตใจกรมสุขภาพจิต
กำลังสอบถามชาวบ้านว่ายังมีความวิตกกังวลหวาดกลัวเกิดขึ้นบ้างหรือไม่
คุณยายท่านหนึ่งบอกว่าได้รับผลกระทบจากแก๊สน้ำตาจนตาอักเสบ
แต่ไม่โทษใครเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ถือว่าดีแล้ว ส่วนสารวัตรการที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนดีไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ส่วนที่บ้านพักของสารวัตกาลนะครับหน้าบ้านถูกปิดล็อกมีรอยกระสุนหลายรูนะครับ
ส่วนบานเกล็ดเจ้าหน้าที่นำไม้อัดไปปิดทับ ต้นกัญชาจำนวนสองต้นก็ยังตั้งอยู่
ชุดพิสูจน์หลักฐาน พนักงานสอบสวนสพสายไหมรวมถึงหน่วยอดุลทราชสองหกนะครับ
ได้เก็บวัตถุพยานแล้วก็คัดแยก พบปืนไฟฟ้าเทรเซอร์กันกระสุนยางลูกแก๊สน้ำตา
หลักฐานยืนยันได้ว่าการเข้าปฏิบัติการนั้นจะเน้นให้เกิดอันตรายน้อยที่สุดก่อน
แต่การเข้าปฏิบัติการครั้งสุดท้ายจำเป็นต้องใช้กระสุนจริงเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
ขณะที่อาวุธของสารวัตกาลนะครับยังพบแค่ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดเพียงหนึ่งกระบอก
นอกจากนี้ตำรวจยังนำหุ่นคล้ายคนมาจำลองเหตุการณ์เพื่อพิสูจน์วิถีกระสุนให้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงมากที่สุด
ส่วนประเด็นที่กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ในตอนนี้หลายคนสงสารเห็นใจสารวัตรการและเชื่อว่าปัจจัยหลักๆมาจากแรงกดดันในการทำงานจากคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ
เดี๋ยวไม่รู้ทำแล้ว ทำแต่เรื่องชั่ว ชาวบ้านยากดีมีคนยังไงไม่ทน
ไอ้พวกมึงเนี่ยขายยาเสพติดเอาไปจากนั้นนะมึง

เอาอีกไหม
อันนี้เราใกล้ เขาไปยิงเฉยๆแล้วแหละทุกคนดูดิ

เรื่องแฟนสาวที่คบหากันแต่ไม่สมหวังและการใช้สารเสพติดอย่างกัญชา
ซึ่งต้นสังกัดก็จะนำปัญหาเหล่านี้ไปถอดบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก
ทั้งนี้นายสุภาชัยใจสมุทรสอสอบัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพักภูมิใจไทย
ยัง ยืนยันนะครับว่าสารกัญชาไม่ได้ทำให้คุ้มคลั่ง
และนโยบายของพรรคภูมิใจไทยยังคงผลักดันกฎหมายควบคุมกัญชา
รัฐกำกับดูแลให้สังคมมีความปลอดภัย